ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าเรื่องนี้
เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่อย่างไร
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ขอไข่มมเก้าเก้ากรุงเทพมหานคร

ที่กำลังตกเป็นข่าวการขุดคุยข้อเท็จจริง
ในการครอบครองรถของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญ
ที่กำลังได้รับการเสนอนามขึ้นทูลเกล้า
เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า

เป็นการสร้างกระแสหรือจงใจดิสเครดิตสมเด็จช่วง
เดินทางเข้าตรวจสอบรถตามคำร้องเรียนของพระพุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย
ที่เห็นว่าน่าจะเป็นการครอบครองโดยผิดกฎหมาย
กล่าวหาว่ารถคันนี้ทำนิติกรรมอำพรางสำแดงหลักฐานเท็จ
ว่าเป็นอะไหล่รถยนต์เก่า แต่แท้จริงเป็นการนำเข้ามาทั้งคัน
เข้าข่ายการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร มาตรา ยี่สิบเจ็ด
ฐานสำแดงเอกสารเท็จหลีกเลี่ยงอากร
นอกจากนี้ยังมีแรงผลักดันจากนายไพบูลย์นิติตะวัน อดีตสปช.
ที่ให้เร่งหาข้อยุติและตรวจสอบเพื่อหาคำตอบ
ว่ารถเบนซ์คันนี้ครอบครองโดยผิดกฎหมายหรือไม่
เนื่องจากเป็นคดีที่ค้างอยู่ใน ดี เอส ไอ หากมีการเสนอนามสมเด็จช่วงขึ้นทูลเกล้า
เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช นั่นก็หมายถึงสมเด็จช่วง
จะต้องไม่มีคดีความใดๆค้างคาอยู่
เบื้องต้น ดี เอส ไอ ได้พบข้อมูลการนำเข้าชิ้นส่วนของรถจดประกอบคันนี้
มีชื่อสมเด็จช่วงเป็นผู้ครอบครอง แต่ปัจจุบันได้แจ้งยกเลิกใช้งานไปแล้ว
ก่อนจะถูกนำมาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ภายในวัด
ขณะเดียวกันยังพบรถอีกสองคันที่จอดรวมอยู่ในพิพิธภัณฑ์
แต่ไม่ได้ทำการตรวจสอบเนื่องจากไม่มีผู้ร้องเรียน
และไม่ได้อยู่ในกลุ่มคดีการครอบครองรถหรู
โดยการตรวจสอบรถเบนซ์คันนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนจึงจะสรุปผลได้ การตรวจสอบก็ต้องไล่เรื่องระบบเอกสารเกี่ยวกับการนำเข้ามาหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบการนำเข้าเนี่ยก็จะมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องที่มีข้อมูล
มิตรกรมการขนส่งทางบกในการตรวจสอบทางเอกสารเนี่ยโดยประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณอยู่กับว่าเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ

ภารกิจของการตรวจสอบรถครั้งนี้
เป็นไปตามคำเชิญชวนของทางวัดปากน้ำ
ที่ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจในการครอบครองรถเบนซ์คันนี้
โดยวัยยาวัจกรวัดได้กล่าวยืนยันว่ารถคันดังกล่าว
ผ่านการจดประกอบอย่างถูกต้อง
พร้อมแสดงเอกสารการครอบครองให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ

แสดงความเห็นอะไรมากไม่ได้

มันก็เรื่องของการที่จะพิสูจน์กันนะครับ
แค่นั้นเองครับ
คงจะหนีไม่พ้นนัยยะในเรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
ที่สังคมมีความเห็นแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ซึ่งตอนนี้ทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้าน
ต่างแสดงเหตุผลที่มีอยู่ต่างกันออกไป